จังหวัดนครสวรรค์เหมือนกันคุณผู้ชมเหล่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็รวมตัวกันมาที่นี่จะพากันไปขอพรขอโชคขอลาภจากเจ้าแม่แก่งเกาะใหญ่
อาทิตย์นี้ก็พาไปบ่อยนะ ใช่ไหมคะแปลว่าต้องเริ่มมีคนไปแบบแก้บงแก้บนกันบ้างก็เลยพูดต่อกันปากต่อปากไป จำได้จำได้
แก่งเกาะใหญ่เนี่ยนะคะอยู่ที่อำเภอแม่วงจังหวัดนครสวรรค์สถานที่แห่งนี้มีความศักดิ์สิทธิ์นะ
เพราะไม่ว่าจะคนในหรือคนนอกพื้นที่
ถ้าหากคุณมากราบไหว้ด้วยความศรัทธานะ
เจ้าแม่จะให้โชคกับคนคนนั้นเลย
ซึ่งที่ผ่านมาเขาว่ากันว่ามีคนได้รับโชคไปแล้วหลายคนด้วย
คนที่ได้รับโชคก็จะนำของมาแก้บนแบบนี้
นี่คือชุดไทยสวยงามต่างที่คนที่เขาเคยสมหวังกันไปนำมาแก้บน
ครั้งนี้ชาวบ้านก็ไม่พลาดที่จะมาขอโชคกันอีกครั้งหนึ่ง
ช่วงนี้เหล่าพ่อค้าแม่ค้าเขาก็จะมาขอโชคกัน
เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวอาจจะเป็นช่วงกรอบโกย
เงินของพ่อค้าแม่ค้านึกออกไหม หยุดยาวแบบนี้ก็อยากให้ลูกค้ามาเที่ยวที่แก่งเกาะใหญ่เยอะๆพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นเขาจะได้ขายของดีไปด้วยไงคะ อ๋อเข้าใจแล้ว
กราบไหว้ขอพรอธิษฐานจากสารเจ้าแม่
นั่นก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย

จุดจุดจุดจุดธูปเสี่ยงทาย
แล้วไป สองหา คือ
จริงนะเราเหมือนเด็กอนุบาลมาท่องเพลงอะไรสักอย่าง

โอ๊ยมันก็จะตรงกันได้ยังไงล่ะความคิดใครคิดมัน

มันดูกลมไปหมดเลยเนอะมาแน่

อย่างอื่นก็รู้ว่าดูไปแล้ว

เตรียมแล้วกำลังเตรียมนักดนตรีไว้ มาแน่นะคะ
ซิงเกิ้ลเพลงนี้พร้อมแต่คนร่วมยังไม่มี